เรามาถามถ่ายเรื่องสุขภาพของนักร้องอินดี้น้องอาร์มชุติมากันหน่อย
ไม่ได้เจอหน้ากันตามอีเวนต์นานคุณผู้ชมมีแต่วีดีโอคอลหากัน
ล่าสุดนะคะนอกจากอัปเดตผลงานน้องขออัปเดตหน่อย
เห็นบอกว่าน้องเนี่ยเจอเนื้อใต้ก้อนเป็นก้อนที่ใต้รักแร้นั่นเองนะคะ
คือหลายวันก่อนเนี่ยแฟนคลับตกใจเหมือนกันเราก็ตกใจ
ส่งกำลังใจให้กับน้องอาร์มกันยกใหญ่เลย
น้องบอกว่าผลตรวจก้อนเนื้อใต้รักแร้ออกมาแล้วค่ะ
สรุปไม่ใช่ถุงน้ำไม่ใช่ก้อนไขมัน
คุณหมอนัดมาใหม่ครั้งที่สี่เพื่อตรวจอีกครั้ง
แล้วจะมาอัปเดตให้แฟนคลับได้ฟังกันอีกที
บันเทิงไทยรัฐสอบถามเรื่องนี้กับน้องอาร์มไปค่ะ
น้องอาร์มบอกว่าน้องเนี่ยมีอาการมีก้อนเนื้อนะคะ
อยู่กับน้องมานานมากเลยใต้บริเวณใต้จักแร้นี่นะจับ
จับไปจับมาเฮ้ยมันเจ็บเหมือนกันค่ะ
ก็เลยไปปรึกษาคุณหมอดีกว่า
สุดท้ายคุณหมอแนะนำให้ผ่าตัดเอาออกนะคะ
น้องอาร์มบอกว่าส่วนตัวนี้นะคะเรื่องผ่าตัดเนี่ยชิลมาก
ไม่ได้กลัวอะไรเลยก็ได้กำลังใจจากแฟนคลับมาเยอะเลยนะฮะ
และข่าวดีคุณผู้ชมขาผลตรวจก้อนเนื้อของน้อง

โล่งอกค่ะเดี๋ยวไปฟังน้องอาร์มหน่อยค่ะ
มันอยู่ใต้รักแร้แล้วก็อยู่ลึกๆอะค่ะ ค่ะ
คิดว่ามันเป็นก้อนกลมกลมแบบว่าใหญ่
คุณหมอบอกว่าชิ้นเนื้อเนี่ย
ไม่ได้เป็นชิ้นเนื้อร้ายแต่ว่าชิ้นเนื้อเนี่ยคือ
มันคือเนื้อนมของเรา

แฟนคลับก็มาเม้นให้กำลังใจเยอะมากว่าเนี่ย
เป็นเหมือนกันคนเป็นผู้หญิงเป็นเหมือนกันเยอะมาก

ล่าสุดน้องอาร์มเพิ่งอัดเสร็จสดร้อนเลยนะ
ภายในเดือนนี้แหละสวยมากลุคนี้นะคะ
เดี๋ยวจะได้ปล่อยให้แฟนติดตามกันแน่นอน
แล้วจะเป็นแนวเพลงที่เป็นตัวตนของน้องอาร์ม

แน่นอนว่าเพลงที่กำลังจะปล่อยน้องแต่งเองมา

ส่วนงานคอนเสิร์ตน้องอาร์มอัปเดตว่าเริ่มกลับมาบ้างแล้วค่ะ
แต่ยังไม่เต็มร้อยเพราะว่าต้องคอยดูสถานการณ์โควิด
อย่างใกล้ชิดวันต่อวันว่ากันไปนะฮะ
ยิ่งโตยิ่งสวยเซ็กซี่นะคะสำหรับน้องอาร์มชุติมาค่ะ